ไปดูเหตุการณ์ตำรวจบุกจับกลุ่มปาร์ตี้เซ็กซ์กันหน่อยนะคะ
โดยเป็นตำรวจรวมแล้วห้าหน่วยงานเลยนะคะ
หาคนที่มีรสนิยมเดียวกันมาร่วมปาร์ตี้กัน

นำโดยโรงพักวังทองหลางซึ่งเป็นเจ้าของท้องที่ค่ะก็บุกเข้าไปในห้องวี
ของโรงแรมแห่งหนึ่งในซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะคะ เพราะได้รับแจ้งมาว่ามีการโฆษณาผ่าน เฟซบุ๊ก ชวนคนเข้าร่วมกิจกรรมทางเพศแบบสวิงกิ้ง
ก็เลยให้สายลับปะปนเข้าไปใช้บริการ

ตำรวจก็นำกำลังบุกเข้าไปเลยนะคะ
ก็ตามภาพนี้แหละค่ะ

กำลังนั่งจับคู่ก่อจูบรูปคลำกันสนุกเลยล่ะ

บางส่วนก็อยู่ริมสระน้ำส่วนตัวบ้าง
บางส่วนอยู่ในห้องนอน

ตำรวจก็สั่งยุติกิจกรรมทั้งหมดทันทีนะคะ
ผู้ร่วมกิจกรรมทั้งหมดมี สิบเก้า คน
เป็นผู้ชายแปดคนและผู้หญิงสิบเอ็ดคน
จากการตรวจค้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
แล้วก็ยาเสพติดไม่พบสารเสพติดในร่างกายด้วย
แต่ในห้องก็จะเจอถุงยางอนามัยใช้แล้ว

นางสาวพัสรันถึกป่ายหรือว่าเจ๊ตาย
วัยสามสิบเก้าปีก็รับสารภาพค่ะว่า

ชักชวนให้ทุกคนมาร่วมกิจกรรมนี้

เธอเป็นคนกลางในการจัดหาสถานที่ให้

ซึ่งผู้ที่เข้าร่วมเนี่ยจะเสียค่าใช้จ่ายคนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ
ตำรวจก็ได้นำตัวเจ๊ตายไปดำเนินคดี
ข้อหาเป็นธุระจัดหาเพื่อการอนาจารย์

เนื่องจากเป็นความสมัครใจในการแลกเปลี่ยนคู่นอน
ก็เลยได้แค่ทำประวัติเอาไว้แล้วก็ปล่อยตัวไป
คนละ๑๐๘สิบเก้าคนก็สามหมื่นสี่พันสองร้อยบาท
ที่คนจัดหาเขาได้ไป นะครับ